เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
คือลูกพาแม่มารักษาด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็รักษาที่โรงพยาบาลเกือบจะหายแล้ว

มีการรับตัวผู้ป่วยเป็นคุณลุงเข้ามา
ทีเนี้ยคุณลุงเนี่ยนะมีอาการไอ แล้วก็มีอาการแบบท้องเสียหายใจเหนื่อยต้องใช้เครื่องออกซิเจนอะ แล้วลุงไอตลอดเวลา ใช่ค่ะมารู้ที่หลังว่าเมียลุงที่มาด้วยอะป่วยเป็นโควิดแล้วครับใช่ฮะ ไอหนักมากในห้องนั้นน่ะ เอ้า
ของลุงก็เป็นบวกติดโควิดแล้วลุงก็เสียชีวิต

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปที่เปิดเผยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือตอนนี้คือมีการปล่อยผู้ป่วยกลับบ้านไปบ้างแล้ว
คือให้ไปกักตัวที่บ้านก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนนะคะ
คือตอนก่อนหน้านี้คือเตียงเตียงเกือบเต็มอะค่ะ

ตอนนี้คือปล่อยผู้ป่วยกลับไปบ้างแล้วบางส่วนค่ะ
ที่เหลืออยู่ก็คือจะมีอยู่ประมาณห้าเตียงค่ะ

แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ยังไม่สามารถกลับบ้านได้
เนื่องจากต้องรักษาตัวจากโรคที่เข้ามารักษาอยู่อะค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมจริงคลิปอันนี้มันสั้นนะประมาณสามสิบห้าวิ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ว่าเนี่ยดูสิ
ใครจะคิดว่าอยู่ดีจะได้ของแถม

ที่เขาไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่มาอยู่รวมห้องกันนะคะ
ซึ่งตัวลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่าพาแม่มารักษาตัวด้วย
การติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ใกล้จะหายดีเกือบจะได้กลับบ้านแล้ว

เขามีการรับคุณลุงที่เป็นผู้ป่วยใหม่เข้ามากลางดึกเลยนะ
แล้วลุงเนี่ยทั้งไอทั้งท้องเสียหายใจเองลำบากต้องใส่ออกซิเจน
ทีนี้ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออ
ผู้ป่วยเข้ามาคนไข้เข้ามาก็คงต้องผ่านการตรวจคัดกรองโควิดแล้วแหละ
ผ่านไปคือลุงมาใช้ชีวิตในห้องนี้นะประมาณสองสามชั่วโมง
แล้วก็มีการย้ายตัวลุงไปอยู่ห้องแยก
เจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งกับญาติผู้ป่วยทุกคนในห้อง
ว่าภรรยาของคุณลุงติดโควิด

เดี๋ยวรอผลตรวจโควิดของคุณลุงก่อน
แล้วตอนที่ลุงเข้ามา สองสาม ชั่วโมงที่อยู่ในห้องนี้
ลุงไม่ได้ใส่แมสไงเพราะต้องใส่ออกซิเจน
ไอตลอดเวลาในห้องพักรวมค่ะ
แล้วสุดท้ายผลตรวจของลุงออกมาเป็นบวก

แล้วหลังจากนั้นลุงก็เสียชีวิต

ผู้ป่วยกลายเป็นคนเสี่ยงสูงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ในเพจเยอะเลย

โรงพยาบาลจะต้องมีการคัดกรองแบบเข้มงวด
ก่อนจะผ่าตัดอะไรจะต้องตรวจโควิดจนรู้ผลก่อน
ไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ทางนี้ทางคุณหมอก็มีคำอธิบายมาเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่ค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
คุณหมอกมลกัญญาประสิทธิ์ก็ได้อธิบายชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่ามีการตรวจสอบกรณีนี้แล้ว
ผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เข้ามารักษาด้วยอาการมะเร็งปอด
แล้วก่อนหน้านั้นมีการใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้าน
แล้วเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
มีรถนำตัวผู้ป่วยคนนี้มาส่งที่ห้องฉุกเฉิน
ทีนี้ก็เลยนำตัวผู้ป่วยไปรับการรักษาที่ห้องผู้ป่วยใน
ก่อนที่จะเข้าไปในหอผู้ป่วยในเนี่ย
เขาก็มีการสอบสวนโรคตามมาตรการทุกอย่างเลย
แล้วหลังจากนั้นช่วงเที่ยงคืนกว่าเนี่ยนะคะ
ภรรยาของผู้ป่วยได้เดินทางมาตรวจ
เพราะว่ามีอาการเหมือนกับมีไข้หวัดนะคะ
ผลของภรรยาออกมาเป็นบวกแปลว่าภรรยาติดเชื้อโควิด
แล้วหลังจากนั้นโรงพยาบาลก็เลยรีบแยกตัวผู้ป่วย
ผู้ชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีออกมาจากห้องผู้ป่วยใน

แล้วก็มีการสอบสวนโลกต่อนะฮะ
ว่าทั้งภรรยาของผู้ป่วยและผู้ป่วยติดโควิดมาจากไหน
ปรากฏว่าเป็นเหตุที่ว่าลูกเขยของผู้ป่วย
มาจากกรุงเทพคุณทีนี้ครับทางหมอพยาบาลบอกว่า
มันขาดการแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่
แจ้งข้อมูลความเสี่ยงให้กับเจ้าหน้าที่

คุณไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนกลุ่มเสี่ยงหรือไม่
หรือคนที่เดินทางมาจากพื้นที่อื่นหรือไม่

เขาบอกว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เหมือนผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเนี่ย
คือไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงต่อเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นปัญหา
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดก็ขออภัยมาณที่นี้

ทำความเข้าใจกับญาติผู้ป่วยแล้วด้วย ครับ